วันนี้เป็นวันเด็กแต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูชีวิตของเด็กที่ลีภัยกันบ้างครับ
ตุรกีนั้นมีชาวลีภัยที่เป็นชาวซีเรียไปพักพิงมากที่สุดในโลกนะครับ
ประมาณสองล้านแปดแสนคนและประมาณหนึ่งล้านกว่าคนนั้นเป็นเด็กด้วยนะครับ
ซึ่งต้องการการเยียวยาทั้งเรื่องของสภาพจิตใจทั้งเรื่องของการศึกษาครับ
องค์กรนานาชาติแล้วก็เอกชนทั่วโลกนั้นรวมทั้งในบ้านเราก็มีบทบาทในการไปช่วยเหลือเด็กนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ในชั่วโมงศิลปะ เด็กๆชั้นประถมโชว์ผลงานภาพวาดจากความทรงจำและสิ่งแวดล้อมที่พวกเขาคุ้นเคย
ภาพนี้เป็นบรรยากาศในค่ายนิซีฟเมืองกาเซียนเตปประเทศตุรกีที่เด็กๆอาศัยอยู่
ซึ่งเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า ค่ายผู้ลี้ภัยซีเรียตามชายแดน
ความเป็นอยู่ในค่ายให้อาศัยในเต็นท์ ห้า คนต่อเต็นท์แบ่งเป็น สิบ ชุมชนกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เต็นท์
ผู้ลี้ภัยที่เป็นเด็กจะถูกจัดสรรให้ได้อยู่กับครอบครัวของตัวเอง แต่ก็มีไม่น้อยที่เป็นเด็กกำพร้า
การศึกษาจึงเป็นมากกว่าการให้ความรู้ เพราะเด็กยังได้ทำกิจกรรม มีเพื่อน มีสังคม และเยียวยาจิตใจ
ครูชาวซีเรียที่มาสอนเด็กๆเหล่านี้เป็นอาสาสมัครและเป็นผู้ลี้ภัยเช่นกันค่ะ
พวกเขาจะสอนคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาตุรกีไว้เพื่อการสื่อสาร เนื่องจากชาวซีเรียใช้ภาษาอาหรับิกเป็นหลัก
แต่ไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนจะได้รับการศึกษา ยังมีเด็กอีกกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น คนที่ยังไม่ได้เรียน
การเข้าถึงการศึกษาและการคุ้มครองเด็กจึงเป็นความต้องการเร่งด่วนของรัฐบาลตุรกี ยูนิเซฟ และพันธมิตร
ตุรกีเป็นแหล่งพักพิงของผู้ลิภัยซีเรียที่ลงทะเบียนไว้ถึง สอง ล้านแปดแสนคน
ในจำนวนนี้หนึ่งล้านสองแสนคนเป็นเด็กค่ะ และกว่าร้อยละเก้าสิบ ของผู้ลี้ภัยทั้งหมด อาศัยอยู่ในชุมชนที่ให้พักพิง
รัฐบาลตุรกีเปลี่ยนแปลงระบบการเรียนของเด็กตุรกีเพื่อช่วยเหลือเด็กซีเรีย และสร้างโรงเรียนชั่วคราวในค่ายผู้ลี้ภัย
ครูชาวซีเรียทุกคนต่างก็เต็มใจที่จะทำให้เด็กๆเหล่านี้มีความรู้ สามารถใช้ดำรงชีวิตในอนาคต
และเหนือสิ่งอื่นใดคือการเรียนรู้ด้านสิทธิ การสร้างความเข้มแข็งด้านจิตใจให้เด็กๆที่ยังเปราะบาง
รวมทั้งช่วยเหลือระบบโครงสร้างและบริการขั้นพื้นฐานของประเทศตุรกี จากจำนวนผู้ลี้ภัยที่เพิ่มขึ้นด้วย
ปีที่ผ่านมารัฐบาลตุรกีออกเงินช่วยเหลือผู้ลี้ภัยรวม สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
แต่ก็รองรับได้เพียงร้อยละสิบของจำนวนทั้งหมดค่ะ
จึงต้องการเงินบริจาคเพื่อช่วยพัฒนาด้านการศึกษา และความเป็นอยู่ของผู้ลี้ภัยอย่างต่อเนื่อง
ภาคเอกชนของไทยเองจึงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ไม่ใช่เพื่อว่าให้รู้ว่าแสนสิริทำดี
แต่เพื่อให้รู้ว่า องค์กรอื่นๆเนี่ยควรจะต้องมีส่วนร่วม และควรจะมีส่วนทำให้โลกเราเนี่ยดีขึ้น
ให้ผู้ด้อยโอกาสเนี่ยมีโอกาสมากยิ่งขึ้น
อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งซึ่งเรากำลังดูอยู่ว่าทำยังไงถึงจะให้คน เพื่อนที่เป็น องค์กรเอกชน
จะเป็นอสังหาด้วยก็ได้หรือเป็นองค์กรภาคภาคอุตสาหกรรมอื่นก็ได้เนี่ย
มีส่วนในการที่จะเข้ามาทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นนะครับ ให้เข้าใจถึงปัญหาก่อน
แล้วก็ไม่มีการบริจาคเงินเพราะในที่สุดมันก็มาถึงเรื่องเงินนั่นเอง
เพราะไม่มีเงินมันก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยผู้ด้อยโอกาส
มี มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
ให้กับเด็กๆในไซต์งานก่อสร้างทั่วประเทศไทย ยี่สิบสาม แห่ง

ที่ตามพ่อแม่มารับจ้างแรงงานในไทย
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เด็กสามารถเข้าถึงการศึกษา

เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน